ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มด้วยนะครับ ใช่ค่ะ
ช่วงนี้หลายพื้นที่ฝนตกหนักครับอีสานเองก็เจอฝนต่อเนื่อง

บอกว่าฝนตกต่อเนื่องมาประมาณเกือบสองสัปดาห์แล้ว
ส่วนที่จังหวัดน่านครับล่าสุดฝนที่ตกหนัก
ทำให้เกิดดินสไลด์ปิดทับถนนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยครับ
ลงมาแล้วครับลงมาแล้วลงมาแล้ว

ถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้ดินค่อยสไลด์ลงมา

คือภาพมันอาจจะไม่ได้คมชัดมากมันมีหมอกมันมีฝนด้วยเห็นไหมฮะ
เม็ดฝนนะแล้วก็นั่นดินค่อยสไลด์ลงมาแล้วสไลด์ลงมาแบบนี้
ข้างล่างนั่นคือพื้นถนนครับ น่ากลัวมาก
ดีว่ารถคันนี้จอดไกลหน่อยนะแล้วสไลด์ลงมาเนี่ย
ปิดทับถนนประมาณสักครึ่งเลนได้มั้งตรงช่วงนั้น
โชคดีว่าไม่มีใครขับรถผ่านตรงนั้นไม่งั้นอันตรายมากนะครับ
นาทีดินสไลด์ลงมาแล้วก็ปิดทับถนนครับ
บริเวณด้านหน้าทางเข้าที่ทำการอุทยานดอยภูคาจังหวัดน่าน
นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อตอนเช้าเจ็ดโมงที่ผ่านมาวันนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ออกมายืนหน้าทางเข้าอุทยานและได้ยินเสียงพวกกิ่งไม้มันหัก
แล้วเหมือนดินลั่น สัญชาติยานรู้เลย เฮ้ยมันน่าจะเกิดเหตุผิดปกติแล้ว
แล้วสุดท้ายดินสไลด์ลงมาจริงด้วยนะครับ
หลังจากนั้นก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเคลียร์เส้นทางครับ
รอให้ฝนหยุดตกรอให้เจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่
จะได้เปิดเส้นทางให้สามารถสัญจรไปมาได้

ตำบลบ่อเกลือใต้จังหวัดน่านเหมือนกัน

อันนี้ตีสามนะคุณขวัญคุณผู้ชม
โอ้โหช่วงเวลากำลังหลับกำลังนอนคุณ
โชคยังดีว่าชาวบ้านไม่มีใครเป็นอะไรนะฮะ
ทุกคนตกใจหนีตายกันโอละหมานครับ

ได้ยินเสียงฝนตกตลอดแหละพร่ำ
แล้วไม่คาดคิดว่าดินจะสไลด์ไหลลงมา
โชคดีว่าจังหวะที่สไลด์เนี่ยมันไหลลงไปที่กอไผ่ที่ปลูกเอาไว้

ไม่อย่างนั้นแล้วก็น่าจะรอดกันยาก
โชคดีว่าทุกคนยังปลอดภัยครับ
นี่คือปัญหาดินสไลด์ดินถล่มนะครับ
โชคยังดีว่ายังไม่มีใครเป็นอะไรแต่ว่า
ว่ามวลน้ำที่จังหวัดน่านตอนนี้หลาย

น้ำก็สูงขึ้นแล้วแต่ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตและอันตราย
แต่คุณดูสีน้ำสิครับเนี่ยแล้วคุณเห็นไหมฝนยังตกเป็นเม็ดอยู่เลย
ถ้าตกหนักและต่อเนื่องเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษแล้วนะครับ
ตอนนี้ชาวบ้านบางคนก็ออกมายกยอมาหาปลาก่อนที่น้ำจะมากไปกว่านี้
ยังไงก็ต้องระมัดระวังและคำนึงเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ
ขณะที่น่านนะคะยังลำบากแบบนี้คุณผู้ชมลองนึกนะสภาพอากาศนะ
ถ้าเกิดคนที่อยู่บนเขาบนดอยเกิดเจอเหตุการณ์ว่าฝนตกหนัก
แล้วถนนถูกท่วมไปหมดการเดินทางมันลำบากขนาด ไหนเดี๋ยวจะให้ใช่ครับ